คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้น่าจะโดนข้อหาคือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ
เป็นเหตุการณ์ลูกเขยโหดค่ะบุกไปยิงแม่ของภรรยาเสียชีวิต
คาร้านแบบนี้คุณดูนะ พฤติกรรมเนี่ยอุกอาจมากค่ะ
ไปยิงก่อนค่ะเห็นไหมนั่นน่ะภรรยาเข้าไปห้ามค่ะ
ดึงตัวออกมานะคะลูกเขยคือจ่อยิงจากหน้าร้านก่อน
แล้วเดินเข้าไปเห็นไหมภรรยาเสื้อส้มห้ามค่ะ
แล้วสุดท้ายไปเจาะยิงอะยิงระยะเผาขนคือกะเอาให้ตายอะค่ะ
สุดท้ายแม่ยายตายจริงจริงนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คนก่อเหตุลูกเขยก็คือนายนัทธวุฒิพวงน้อยอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
ถือปืนบุกเข้าไปยิงแม่ยายคือคุณกีรดานกทองอายุห้าสิบหกปีค่ะ
แม้ว่าภรรยาเสื้อส้มเมื่อสักครู่จะเข้าไปห้ามยื้อยุดฉุดกระชากเอาไว้
แต่ ฉุดไม่อยู่ค่ะนัทธวุฒิเดินเข้าไปเจาะยิงซ้ำ
แล้วสุดท้ายหลบหนีไปอย่างเยือกเย็นแล้วก็ใจเย็น
ทีนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อเล่นก็คือเจนานะคะคนแถวนั้นเรียกเจนา
เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยทราย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม นะคะเข้าที่บริเวณหน้าท้อง
แล้วก็ราวนมด้านซ้ายรวมทั้งหมดสี่นัดจนกระทั่งเธอเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สักประมาณช่วงเที่ยง
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือเป็นร้านขายโรงศพนะฮะ
แล้วก็เป็นร้านขายสินค้าแบตเตอเล็ต
ตลาดต้นเกดริมถนนเพชรเกษมอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
นี่นะคะเห็นไหมฮะร้องห่มร้องไห้แบบนี้นะคะ
ตำรวจมาสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็คือเจ๊นาเนี่ย
เปิดร้านขายสินค้าตามปกติ
จู่ค่ะนายนัทธวุฒิซึ่งเป็นลูกเขย
ขับรถกระบะโตโยต้ามาจอดหน้าร้าน
แล้วก็ลงมาค่ะชักปืนจ่อยิงใส่เจ๊นาย
ที่ยืนอยู่ในร้านจนล้มลง ใช่ครับแล้วก็เดินไปยิงซ้ำต่อ
ตามภาพที่เห็นเลยนะนะฮะยิงซ้ำอยู่อย่างนั้นแหละ
คุณผู้ชมถึงแม้จะล้มลงไปแล้วนะฮะแล้วก็มีลูกสาว
ของเจ๊นาเนี่ยชื่อว่านางสามรัติกรสุทธิ
ธรรมานุกูลอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุนี่แหละเห็นเหตุการณ์
ก็เข้าไปเลยไปฉุดกระชากสามีออกมา
แต่สู้แรงไม่ไหวนะฮะตัวเองนะ
เหวี่ยงล้มลงไปหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ยิงซ้ำ
แล้วก็เดินออกจากร้านไปขับกระบะหลบหนีไปที่พัก
ในอำเภอกุยบุรีที่ประจวบห่างจากจุดเกิดเหตุ
กว่าเจ็ดสิบกิโลทีเดียวนะฮะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้เราไปถามสามีของผู้ตายชื่อว่าคุณอุทธิพลสุทธิธรรมนุกูล
บอกว่าสาเหตุคุณผู้ชมลองฟังสาเหตุนะฮะ
นี่ไปถามท่านนี้แหละค่ะสาเหตุน่าจะมาจากการที่ผู้ตายเนี่ย
พาลูกสาวที่อยู่กินกับลูกเขยคนก่อเหตุเนี่ย
กลับมาอยู่ที่บ้านเนื่องจากลูกเขยเนี่ยมีพฤติกรรมคือ
เสพยาเสพติดไม่ประกอบอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
ก็เลยทำให้นี่แหละลูกเขยไม่พอใจค่ะ
ก่อนหน้านี้ส่งข้อความมาข่มขู่ผู้ตาย
ผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วนะคะ
ก็เลยทำให้ผู้ตายก็ระมัดระวังตัว
ต้องมีการซื้ออาวุธปืนเก็บไว้ป้องกันตัว
แต่สุดท้ายมาถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
มีวิแววตั้งแต่ตอนนี้มัน เขาขู่ขู่ฆ่า ว่ามันจะมายิงมายิงมันนี่แหละ สาเหตุเพราะอะไร มันกล่าวหาว่าเพราะ ไอ้นาเนี่ย ทำให้มันเลิกกับเมีย
เพราะว่ามันขี้ยา

ทำตัวไม่ดีเพราะว่าเราก็ต้องเอาลูกเรากลับ
เพราะว่าแบบนั้นมันก็อันตรายก็เยอะ

เพิ่งเลิกเมื่อตอนก่อนที่จะเปิดเทอมนี่แหละ
สาเหตุที่มาลงมือสังหารแม่ยายเพราะโกรธ
ที่คิดว่าแม่ยายเป็นคนยุให้เมียตัวเอง

ก็นี่ไงรำไม่ดีโทษปีโทษกลองนะฮะ
เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้เราไปถามคุณรัตติกร
ซึ่งเป็นภรรยาของมือปืนเนี่ยนะคะ
คุณรัติกรบอกว่าอยู่กินกับนายนัทธวุฒิมาประมาณสิบสี่ปี
ปีค่ะมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
ลูกชายอายุสิบสามปีแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยสามีอารมณ์รุนแรง
กับลูกชายก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่
ก่อนหน้านี้สามีก็คือนายนัทธวุฒิเนี่ย
เปลยมาบอกว่าเดี๋ยวจะยิงแม่ยาย

ขณะเกิดเหตุเธอบอกว่าตกใจมาก
แต่พยายามไปห้ามสามีเพราะคิดว่าสามีคงไม่ยิงเธอ

หลังเกิดเหตุพ่อของนายนัทธวุฒิก็ได้นำตัวนายนัทธวุฒิ
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการพฤติกรรมของนายนัทธวุฒิเนี่ย

น่าจะโดนข้อหาคือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน